ศึกเกาเหลาระหว่างพักร่วมรัฐบาลก็เป็นได้

สวัสดีครับขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์วันนี้
ขอคุยกันเรื่องการเมืองหน่อย
เพราะการเมืองเริ่มจะร้อนขึ้นมา
ทั้งเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
และเรื่องการเลือกตั้งซ่อม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแทนคุณเทพไทยเสนพงศ์
ซึ่งเป็นปัญหาว่าจะทำให้เกิดรอยร้าว
ระหว่างพักร่วมรัฐบาลก็คือพรรคพลังประชารัฐ
ที่ต้องการไปสร้างฐานในจังหวัดภาคใต้
เพื่อรองรับการเลือกตั้งใหญ่ในคราวหน้า
กับพักประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเจ้าของฐานเสียงเดิม
อยู่ที่เขตของคุณเทพไทย
มีคอการเมืองเป็นห่วงเยอะเลยครับว่า
เรื่องนี้จะทำให้พักร่วมรัฐบาลมีปัญหาแตกร้าว
แล้วก็จะมีอันเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่งไหม
มันจะกระทบต่อสถานการณ์ของบ้านเมือง

ในช่วงที่เรากำลังเจอปัญหาเรื่องโควิดไหมมีคนเป็นห่วงกันเยอะ
ในฐานะคนที่อยู่กับการเมืองมานานทำข่าวการเมืองมานาน
ผมตอบได้เลยครับว่า อย่าไปห่วง เรื่องนี้เป็นธรรมชาติทางการเมืองครับ
ก่อนจะมีการเลือกตั้งก่อนจะมีการแข่งขันกันก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งเลือกตั้งจบก็จบกัน
การเมืองนั้นถึงแม้ว่าเขาจะคิดกันยังไงในใจ
เขาจะรู้สึกกันยังไงเขาจะแสดงท่าทียังไง
แต่ว่าผลประโยชน์เป็นหลักครับ
ถ้าการร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่มีปัญหา
พลังประชารัฐไม่มีประชาธิปัตย์ก็อยู่ไม่ได้
ประชาธิปัตย์ เป็นรัฐบาลได้ก็เพราะพลังประชารัฐเป็นแกนนำ
ฉะนั้นอะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วม ไม่มีปัญหา
อาจจะมีปัญหากันบ้างในช่วงแรกแรกแต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของการเมือง
สองธรรมชาติของการหาเสียงเลือกตั้ง อันนี้ก็แน่นอนล่ะครับ
วันหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องดูเด็ดเผ็ดร้อนและทำให้เราตกใจว่าโอ้โห
ว่ากล่าวกันถึงขนาดนี้ด่ากันถึงขนาดนี้จะทำงานร่วมกันยังไง
คนที่เข้าใจการเมืองอยู่กับการเมืองเขาจะรู้ดีครับว่า
ธรรมชาติการหาเสียงเลือกตั้งก็เป็นแบบนี้
คุณอุทัยพิมพ์ใจชนเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่า
การปราศัยหาเสียง ในช่วงแรกแรก แต่ก่อนโน้นเนี่ย
ผู้สมัครแต่ละคนเขาจะต้องมาบอกกับประชาชนว่า
เขามีคุณสมบัติยังไง เขาเป็นคนดียังไง
เขามีความพร้อมยังไงที่จะไปรับใช้ประชาชนในฐานะผู้แทน
เอาความดีมาอวดกัน แต่ว่า บนเวทีปลาใสเนี่ย
เอาความดีของตัวเองมาอวดมาบอกเนี่ย
คนก็ไม่ฟังครับ คนไม่ฟัง แต่คนอยากฟังว่า
ไอ้ฝั่งโน้นเนี่ยมันชั่วยังไง มันเลวยังไง
มันไม่ดียังไงเออถ้าอย่างนั้นแล้วคนฟัง
แทนที่จะปลาใสเรื่องความดีของตัวเอง
คุณสมบัติของตัวเองในที่สุดการปราศัยก็เป็นการโจมตีอีกฝั่งหนึ่งว่า
ไม่ดียังไงนี่เป็นธรรมชาติทางการเมือง
เพราะว่าการปราศัยให้คนฟังมากนั้นเนี่ย
ถ้าปลาใสแล้วเอาแต่เรื่องผลงานตัวเอง
เอาแต่บอกความดีของตัวเอง คนฟังบอกว่าไม่สนุก
ไม่สนุก คนก็ไม่ฟังปลาใส อย่าลืมนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย
การมาปราศัยกันเนี่ยตั้งเวทีปราศัยใหญ่ไม่ว่าเป็นสนามหลวง
ไม่ว่าเป็นสนามชัยหรือที่ไหนที่ไหนที่เรียกกันว่าปลาสายใหญ่เนี่ย
คนมาฟังกันเองนะครับ แห่กันมาฟังกันเองเขาไม่มีขน
ไม่มีขนคนไม่มีขนไม่มีค่าจ้างมากันเองเขามาเพื่อมาฟังว่า
เขาปลาใสกันดูเด็ดเผ็ดมันยังไงฉะนั้นการตำนานการปราศัยเรื่องดูเด็ดเผ็ดมันเนี่ย
ประชาธิปัตย์เขาเป็นจอมยุทธมาตั้งนานแล้ว โดยเฉพาะ
ในพื้นที่ภาคใต้ คนภาคใต้เนี่ยเวลามาฟังปลาใสเหมือนเหมือนกับมาดูหนังตะลุง
มาดูมโนราคือคล้ายกับว่าเหมือนมาฟังมหรสพด้วย
ฉะนั้นเวทีปลาใสของภาคใต้เนี่ย บางแห่งปลาใสกันเกือบเกือบ
รุ่งเช้าเกือบโต้รุ่งครับ ดาวเด่นปลาใสคนสำคัญสำคัญที่ฝีปากกล้า
พูดแล้วคนเฮพูดแล้วคนสนุกพูดแล้วคนปรบมือเนี่ย
ต้องเดินสายกันนะครับเดินสายกันคนนี้เลิกกี่โมง
คนนี้มารับต่อ พอคนนี้ไปอีกเวทีนึงอีกคนนึงมารับต่อ
เดินสายกันเป็นอย่างนี้ แล้วคนก็มาฟัง
คนฟังกันหนาแน่น นั่นคือธรรมชาติทางการเมือง
พอธรรมชาติทางการเมืองอย่างนี้ต้องทำใจว่าพอใกล้ การเลือกตั้ง
มีการปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจะเป็นเวทีร้อนแน่
ระหว่างพักประชาธิปัตย์กับพักพลังประชารัฐ
แต่ว่าเชื่อเถอะครับสุดท้ายขึ้นมาพอเลือกตั้งจบผ่านไป
ทุกอย่างก็หายไป เพราะนี่คือธรรมชาติทางการเมืองเป็นอย่างนี้
แล้วคนการเมืองก็เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษครับ
คือเขาจะโจมตีเขาจะว่าอะไรกันยังไงเนี่ย
แต่พอถึงจุดหนึ่ง เขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สมัยทำข่าวผมเคย เคยเห็นสภาพที่ว่าโอ้โห
หัวหน้าพรรคประชากรไทย กับพรรคประชาธิปัตย์
เขาปลาเสียปลาใสหาเสียง ดุเดือดมากครับ ในกรุงเทพนี่แหละ
ชิงฐานคะแนนเสียงกันชิงผู้ที่จะไปลงคะแนนให้กัน
แต่ว่าพอปลาใสเสร็จวันหนึ่ง
ผมเข้าไปในสภาไปทำข่าว เห็นคุณบัญญัติบรรทัดฐาน กับคุณสมัครสุนทรเวช
นั่งกินข้าวคุยกันครับทั้งทั้งที่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
โจมตีกันชนิดที่ว่าดูเด็ดเผ็ดมันแต่ว่าในที่สุดก็มานั่งทานอาหารกัน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือคนการเมืองครับ
ฉะนั้นตอบปัญหาของคอการเมืองที่ถามมาว่า เรื่องนี้จะทำให้ระหว่างประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาถึงขั้น
จะต้องอยู่กันไม่ได้หรือไม่ไม่มีปัญหาครับ
โบราณเขาพูดกันมาตั้งนานแล้วการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรแน่นอนเลยครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป